สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับชิสาอธิบุญญาโชคค่ะ
อากาศวันนี้จะรู้สึกอุ่นขึ้นราว สองถึงสี่ องศาเซลเซียสนะคะ
ส่วนตอนเช้ายังคงมีหมอกคลื่นอ่าวไทยยังคงสูงนะคะ
ต้องระมัดระวังกันด้วยค่ะตรวจสอบข้อมูลจากเว็บไซต์จำลองสภาพอากาศ
ตอนบนของประเทศไทยแม้ว่าจะอุณหภูมิสูงขึ้นเนื่องจากมวลอากาศเย็นนั้นมีกำลังอ่อนลง
แต่ก็ยังคงทำให้หลายพื้นที่รู้สึกได้ถึงความหนาวเย็นนะคะโดยเฉพาะช่วงเช้าจะมีหมอกด้วยค่ะ
และภาคใต้นะคะจะมีฝนร้อยละ ยี่สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่จะมีคลื่นสูงด้วย
ดังนั้นในช่วงนี้ค่าเฉลี่ยฝนจึงอยู่ที่ประมาณร้อยละ ยี่สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่นั่นเองนะคะ
ส่วนคลื่นทางภาคใต้ทั้งฝั่งอ่าวไทยและอันดามันจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
อุณหภูมิความร้อนอยู่ที่ สิบเก้าถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสถือว่าไม่ร้อนมากนะคะ
ส่วนกรุงเทพมหานครนั้นอุณหภูมิโดยเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส
ฟ้าใสแดดโปร่งโล่งดีแต่ว่าช่วงเช้าเนี่ยอาจจะมีหมอกมากหน่อยนะคะ
ดังนั้นจึงต้องระมัดระวังในการเดินทางรวมถึงศึกษาข้อมูลเรื่องสภาพอากาศทุกวัน
รู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ